จนถึงไทยลีกสี่อีกครั้งหนึ่งครับไปเป็นวันที่สองพฤษภาคม
จากเดิมเนี่ยตอนแรกมีกำหนดว่าจะกลับมาแข่งในวันที่ สิบแปด เมษายน
ก็หลังจากที่ทางรัฐบาลประกาศใช้พระราชกำหนด
การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าพรกรฉุกเฉินนะครับ
โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจนถึง สามสิบ เมษายน
ก็ทำให้สมาคมครับตัดสินใจเลื่อนการแข่งขันออกไปอีกนะครับ
สำหรับการประกบคู่ก็จะเป็นไปตามโปรแกรมเดิมของวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เมษายน
ขณะที่ฟุตบอลถ้วยในประเทศทั้งสองรายการนะครับ

นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ
เปิดเผยว่าการเลื่อนการแข่งขันครั้งนี้ก็สอดคล้องกับพระราชกำหนดฉุกเฉินที่ประกาศ
โดยมีหัวข้อสำคัญก็คือการปิดสนามกีฬาทุกประเภทจนถึง สามสิบ เมษายน
โดยหลังจากนี้ต้องลุ้นว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยจะคลี่คลายลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ
โดยสามารถที่จะเลื่อนการแข่งขันไปจนถึงเดือนมิถุนายน
แต่ถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องปรับแผนบางส่วนซึ่งคงมีการตัดสินใจร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ร้องขอให้ทางสมาคมและไทยลีกนั้น
เกี่ยวกับเรื่องของกรณีการเลื่อนการแข่งขันว่าต้องรีบแจ้งให้กับทุกสโมสรทราบล่วงหน้าว่าจะแข่งขันแบบใด
หากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นจนไม่สามารถกลับมาแข่งได้
ภายในเดือนพฤษภาคมก็ขอให้ไทยลีกหนึ่งจนถึงไทยลีกสามเนี่ยแข่งแบบเล็กเดียวไปเลย
ส่วนไทยลีกสี่เนี่ยจะให้แข่งเล็กเดียวด้วยหรือไม่ก็ให้พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ
ขณะที่เรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดหากไม่เป็นไปตามข้อตกลง
ให้ฝ่ายจัดการแข่งขันเจรจาต่อรองส่วนการจัดสรรให้แต่ละสโมสรเท่าใด
ก็ให้พิจารณาตามสมควรในฤดูการนี้แน่นอนมันเป็นฤดูการที่ไม่ปกตินะครับ